ล่าสุดเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งคุณผู้ชมน่าตกใจยิ่งกว่า
เมาแล้วเดินไปกอดคอคนไม่รู้จัก

ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มองหน้ากันมาก่อนด้วยค่ะ
ลองไปดูเหตุการณ์จากภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ

แต่ว่าข้างหน้าอันนี้คือแบบผู้ร้ายอยู่ตรงนี้อยู่แล้วซุ่มอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

แล้วตอนที่แทงก็แทงกันตรงไหน
หน้าร้านเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบขออนุญาตนะคะคือแบบ
คือนี่เป็นคลิปที่เจ้าของร้านเนี่ยเอามือถือไปถ่ายจากกล้องวงจรปิดของร้านมาอีกทีนึงนะคะเหตุการณ์
เกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเที่ยงคืนครึ่ง
ผู้บาดเจ็บชื่อในรุ่งนะคะอายุห้าสิบสี่ปีถูกปาดคอเป็นแผลอาการสาหัส
เลือดไหลไม่หยุดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรอง
มีนายปฏิพาณปานงูเหลือมรุ่นน้องพยายามวิ่งไล่จับตัวคนร้าย
แต่ตามไม่ทันจริงนะคะลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยค่ะว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ปฏิพาณกับในรุ่งคนเจ็บแล้วก็แฟนสาวนายปฏิพันธ์และเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงมากินข้าว
กินอาหารที่ร้านนี้ ปาดแล้ววิ่งเลยโอ้โหนี่เขาก็จับคอไปนะ
ใช่เขาก็ตกใจค่ะคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ร้านแบบปิดแล้วนะ
คือก็จะเลิกลากันแล้วแหละแล้วก็จะคนเจ็บในรุ่งเนี่ยก็จะเดินมาส่งเพื่อนที่รถ
จังหวะเดินออกมาก็ไม่รู้ว่าคนร้ายมาจากไหน
อยู่อยู่ก็พุ่งมาแล้วปาดคอเขาแล้ววิ่งไปอย่างที่เห็นในภาพนั่นนะคะ
หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นการชิงทรัพย์ นี่นี่ ใช่ไหม
ที่เห็นเดินมาเห็นไหมคะที่สามคนเดินเข้ามานั่นน่ะนั่นคือกลุ่มคนก่อเหตุ
ตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะครับสพนางรองทำงานเร็วมากแกะรอยคนร้าย
ก็เจอหลักฐานเป็นเสื้อคลุมสีแดงเจอรองเท้าแตะตกอยู่ในป่าข้างทาง
ซึ่งเขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
เรื่องต้นตำรวจก็ตั้งประเด็นว่าอาจจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์ชู้สาวหรือว่าขัดแย้งส่วนตัว
ล่าสุดตำรวจบอกว่าไปจับได้ชื่อนายทวีสิทธิ์กลิ่นสุคลวัยสามสิบสองปีหรือนายแม็กซ์
จับได้ที่ห้องนอนเลยค่ะครับซึ่งในแม็กซ์เนี่ยตอนโดนจับ
ไม่ได้มีการขัดขืนเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะพอเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยคุณไปก่อเหตุปาดคอคนอื่นเขา
เขาก็ปฏิเสธก่อนตอนแรกบอกผมไม่รู้เรื่องไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
แต่พอเชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพนางรองสุดท้ายยอมรับสารภาพว่า
วันนั้นไปนั่งดื่มกับเพื่อนในร้านแล้วก็ออกไปสูบบุหรี่นอกร้าน
เห็นในรุ่งเดินมาคนเจ็บอะค่ะเห็นในรุ่งเดินออกมาแล้วก็เลย
เดินเข้าไปล็อกคอเขาแล้วปาดคอเลยตำรวจก็เลยถามว่าครับ
ปาดคอเขาทำไมไปทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่า
รู้จักกันมาก่อนไหมตอบสั้นคำเดียวเลยค่ะ
ผมเมา ผมเมาก็เลยไปปาดคอเขาเบื้องต้นโดนข้อหา
พยายามฆ่าแล้วนะคะเดี๋ยวต้องมีการสืบสวนเพิ่มเติมด้วย
มีใครเข้าไปมีส่วนร่วมในการเกาะเหตุครั้งนี้ไหม
ส่วนอาการในรุ่งตอนนี้เนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
เพราะว่าแผลที่โดนปาดเนี่ยไม่ลึกมากแล้วก็ไม่โดนจุดสำคัญ
แต่ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนางรองค่ะครับ
รุ่งก็บอกงงจริงงงมากว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง